บ้านเรานะครับการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกก็ยังเป็นสิ่งที่ยังหาทางออกไม่เจอนะครับ
ก็แจ้งว่าสมาคมเนี่ยได้มีการกำหนดโปรแกรมการขันออกมาใหม่ที่มีการเตะแบบข้ามปี
แต่เมื่อมาถึงวันนี้แล้วที่เวลามันกระชั้นชิด
ทำให้ไม่ยอมถ่ายข้ามปีนั้น

อย่างไรก็ตามครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ